บุกเข้าตรวจค้นบ้านพักห้าจุดเครือข่าย
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเลยนะครับ
ซึ่งก่อคดีโกงเงินกู้สหกรออมทรัพย์ของตำรวจที่เลยไว้

มาร่วมลงทุนมูลค่าอีกกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนำกำลังกว่า สามสิบ นายและหน่วยอรินทราชบุกเข้าตรวจค้นบ้านพัก ห้า จุดเครือข่ายพลตำรวจตรีสุทิพย์ผลิตกุศลทัศน์อดีตผู้บังคับการจังหวัดเลยโกงเงินกู้สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเลยจำนวน สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทและหลอกลวงประชา
ชนในพื้นที่ภาคอีสานให้ร่วมลงทุนมูลค่ากว่าอีก หนึ่งพัน ล้านบาท
สินที่ตำรวจบุกยึดประกอบด้วยขาซ่าคอนโด

ซึ่งที่นี่เป็นคอนโดของนางพัทรฤทัยพร้อมสุข

และได้มาร่วมขบวนการกับอดีตผู้การเลย
ตำรวจสืบทราบและติดตามตัวจนพบ

และยึดทรัพย์ทั้งหมดของอดีตเจ้าหน้าที่นิติกร
สารดังกล่าวมูลค่า เจ็ดสิบ ล้านบาท

และยึดอายัดทรัพย์ทั้งหมด สิบ จุดด้วยกัน

ได้นำกำลังเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่มีความเกี่ยวข้อง
ในเรื่องของการเงินไหลเวียนในบัญชีจำนวนมหาศาล

มีเงินไหลเวียนประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านบาท
นอกจากตำรวจแล้วยังมีประชาชนอีกบางส่วน

และยึดทรัพย์เอาเงินมาคืนให้กับผู้เสียหาย

กลุ่มคนเหล่านี้กระทำการเป็นลักษณะแชร์ลูกโซ่
ผู้ต้องหาที่เข้าจับกลุ่มรายนี้ที่เชียงใหม่นั้น
มีสมาชิกเป็นเครือข่ายของเขาประมาณ เจ็ดสิบ คน
มีเงินหมุนเวียนพันกว่าล้านบาท
ส่วนมีผู้พิพากษาคนหนึ่งร่วมด้วย
ได้เสนอขออนุมัติหมายจับไปแล้วแต่ไม่อนุมัติ
ทางตำรวจจะเขียนเป็นรายงานพฤติกรรม
ของผู้พิพากษารายนี้ให้กับทางตุลาการศาล

และให้สารดำเนินการต่อไป
ความเสียหายวันนี้ไม่ใช่แค่สองร้อยกว่าล้าน
เฉพาะในส่วนของสากรตำรวจภูทรจังหวัดเลยนะครับ
วันนี้ความเสียหายเป็นพันล้านนะครับ
นอกจากตำรวจแล้วนะฮะตำรวจ ชั้นผู้น้อยแล้ว
ก็ยังมีประชาชนอีกหลายส่วนนะครับ
วันนี้เราจะจับกลุ่มทั้งหมดนะครับ
แล้วจะเอาเงินคืนประชาชนให้มากที่สุด

หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มเปิดเผยว่า

และเห็นว่านางนุษย์เล่นหุ้นจึงขอร่วมเล่นด้วย
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยได้รับปันผลคืน

โดยมีการโอนต่อให้คนอื่นที่มาร่วมเล่นอีกหลายคน
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเครือข่ายหรือกระบวนการนี้

ตั้งแต่ปีสี่ห้าค่ะ ก็รู้รู้รู้รู้

ส่วนใหญ่ทำไมถึงมีแต่เจ้าหน้าที่ศาลที่มาเล่นเนี่ยครับ
เพราะว่า เห็นว่ามีรายได้ค่ะ
เห็นว่ามีรายได้เขาก็มาขอเล่นกับเราอะค่ะ

ขบวนการดังกล่าวได้กว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน